เมื่อวานี้นะคะมีเหตุทะเลาะวิวาดกันกลางกรุงเลย
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะถูกกลุ่มใช้ความว่าเป็นกลุ่ม
เพราะเขามาประมาณยี่สิบคนมาถามว่ามีปัญหาเหรอ
เขาบอกว่าโหถ้ามากันเยอะขนาดนี้ผมไม่ตอบออกเป็นคำพูดแล้วกัน

กลัวตายเหมือนกันเนี่ยนะคะสรุปสุดท้ายค่ะยิงปืนออกไป
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บปางตายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หน้าสนามมวยเก่าซอยอยู่ในซอยนะคะซอยข้างโรงเรียน
ศึกษานารีแถวบางบอนกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ตำรวจสนบองบอนหลังจากได้รับแจ้งเหตุลงพื้นที่ไปตรวจสอบเจอ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บชื่อวนายเจษดาสุขสยาม
มีแผลถูกยิงที่ท้องทะลุหลังหนึ่งนัด
และถูกยิงเข้าที่กลางหลังอีกหนึ่งนัด
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะนอกจากในเจษดาไปเจออีกค่ะ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
เป็นชายไม่ทราบชื่อถูกกระสุนเฉียวที่ข้อมือด้านซ้าย
ส่วนผู้ก่อเหตุเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ
ชื่อว่านายชัดชัยน้อยฉิม
ยืนรอให้การกับตำรวจและยืนรอมอบตัวกับตำรวจ

ฝ่ายของผู้บาดเจ็บและผู้ก่อเหตุ
เคยมีเรื่องชกต่อยมาก่อนหน้านี้แล้วเคยมีเรื่องกระทบกระทั่งมาก่อนหน้านี้แล้ว

สองฝ่ายตกลงมาพูดคุยมาเคลียร์ปัญหากันที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
แต่ตกลงกันไม่ได้แล้วก็แยกย้ายกันกลับไป
กระทั่งผ่านไปหลายชั่วโมงถึงช่วงดึกค่ะ
กลุ่มผู้บาดเจ็บทีนี้ไม่ได้มาคนเดียว
พาพวกมาด้วยรวมประมาณแปดคน
ขออภัยนะรวมทั้งหมดประมาณยี่สิบคน
มาทั้งรถเก๋งมาทั้งรถจักรยานยนต์
ขอเข้ามาเคลียร์ปัญหากับผู้ก่อเหตุ
แล้วก็พูดจาต่อว่ากันไปมา
สรุปสุดท้ายก็พูดคุยกันไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ
กระทั่งผู้ก่อเหตุอ้าวอยู่คนเดียวสิ
เห็นท่าไม่ดีกลัวจะถูกรุมทำร้าย
เดี๋ยวตายได้นะก็เลยตัดสินใจค่ะ

บอกว่าตอนนั้นจำได้เลยผมยิงออกไปหกนัด
และก็มีคนถูกยิงไปสองคน
ตอนนี้ตำรวจนะคะอยู่ระหว่างการสอบปากคำนายชัดชัย
มือยิงเนี่ยเพราะเขาไม่ได้หนีไปไหนนะ
เขาเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะรวมถึงจะเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำ